กลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปีนะคะ
มีอาการเครียดแล้วก็ไปยืนอยู่บนสะพานพระราม
เตรียมจะกระโดดสะพานลงมาเขาก็มีการแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจ
กู้ภัยทั้งตำรวจก็พยายามจะเกลี้ยกล่อม ครับ
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับพยายามจะแย่งปืนของเจ้าหน้าที่ด้วย
คาดว่าสาเหตุที่จะแย่งปืนเหมือนกับว่าพอแย่งปืนเจ้าหน้าที่มา
เจ้าหน้าที่ก็จะได้ยิงใส่วิสามันเขาก็จะได้ตายไปเลยประมาณแบบนี้
แต่แย่งปืนไว้ไม่ได้นะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัว
แล้วก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ

นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ต้องพยายามบอกว่าคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาทำร้ายคือจะมาช่วย แล้วมันก็มีช่วงจังหวะที่พยายามจะแย่งปืนเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกไปแล้วว่าแย่งปืนตำรวจมันผิดนะผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าดีจะได้ถูกยิงให้ตายไปเลยอย่าง ครับ
เนี่ยค่ะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
บนสะพานพระรามแปดนะคะเหตุการณ์นี้ร้อยตำรวจเอกชัยดาอินปราบ
สารวัตรป้องกันปราบรามสนบวรมงคลบอกว่า
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีผู้ชายจะกระโดดสะพานพระรามแปด
เจ้าหน้าที่อาสากำลังเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะแต่ไม่เป็นผล
ตำรวจก็เลยไปร่วมพูดคุยด้วยหลังจากนั้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขอเรียกว่าในบีนามสมมุตินะคะ
ก็พยายามจะแย่งปืนแต่แย่งไปไม่ได้ค่ะ
แล้วก็คลุ้มคลั่งอย่างที่เห็นในภาพจับใจความได้ประมาณว่า
ผู้ชายคนนี้เครียดเพราะเลิกกับแฟน
ธุรกิจก็แย่หลังมีโควิดสิบเก้ายาก็หมดก็เลยอาการกำเริบ
คุณวิมลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราก็ไปคุยกับชุดเจ้าหน้าที่อาสา
ทีมงานเคลื่อนที่เร็วบางพลัดที่ไประงับเหตุนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าประมาณทุ่มครึ่งมีคนโทรแจ้ง
ว่ามีชายหญิงคู่นึงขับรถเบนท์ไปจอดริมถนน
แล้วทะเลาะกันเสียงดังมาก ฝ่ายหญิงขึ้นรถแท็กซี่ออกไปเลยค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหานะคะแต่ไม่เจอ
นายวรเวทอินคงเจ้าหน้าที่อาสาวชิระสังเกตเห็นว่าอ้าวมีผู้ชายคนนึง
ยืนคุยโทรศัพท์อยู่กลางสะพานพระรามแปด คุยไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
ดูน่าเครียดมากก็เลยรีบขึ้นไปดู ก็เลยเห็นว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แน่เลย
คนแจ้งไปว่าจะกระโดดสะพาน ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าเหมือนจะกระโดดสะพานจริง
แต่ผู้ชายคนนี้กลับบอกว่าอย่ามายุ่งนี่นะคะก็พูดแรงแรงหน่อย
กับเจ้าหน้าที่แรงแรงหน่อยแล้วมือข้างหนึ่งก็ไปคว้าปืนของตำรวจ
เจ้าที่อาสาก็เลยตัดสินใจคว้ามือผู้ชายคนนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยไม่ทันได้หยิบปืนของตำรวจไปอืม
ก็จับคว่ำหน้าเลยทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ทั้งปลอบทั้งดุแหละ
ว่าใจเย็นอย่าทำแบบนี้แย่งปืนตำรวจมาเป็นความผิดนะ
ผู้ชายคนนี้ตอบกลับไปว่าดียิงให้ตายไปเลย
กว่าจะควบคุมให้สงบสติอารมณ์ได้เนี่ยก็ปลาเข้าไปเกือบสี่ทุ่มอะค่ะ
จังหวะนั้นคือตัวผมเนี่ย ได้ชะลอดูเพื่อตรวจสอบอีกรอบนึงว่า
จะมีใครหลงเหลืออยู่ไหมแล้วได้ไปสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับ
ใส่เสื้อสีเสื้อลายเป็นเสื้อลายกางเกงยีน คือลักษณะท่าทางเขายืน
คุยโทรศัพท์แล้วมีอาการแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับได้เดินเข้าไปพูดคุยครับ
แล้วชายคนนั้นก็มีอาการเหมือนกับแบบว่ากดวางโทรศัพท์แล้วก็เดินหนี
แล้วก็แสดงอาการแบบเหมือนกับว่าหงุดหงิดใส่ ครับแล้วจน
สักพักหนึ่งก็มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจของ สนบวรมงคลเข้ามาถึง
ผมก็เลยเดินเข้าไปแจ้งกับเจ้าที่ตำรวจสนบวรมงคลว่าพี่ครับผมสงสัยว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละ
ที่เรากำลังตามหากันอยู่ก่อนหน้าที่จะเป็นคลิปเนี่ยมีจังหวะหนึ่ง
ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นราวสะพานกั้นระหว่างทางเดินกับถนน
ซึ่งมีเจ้าที่ตำรวจท่านหนึ่งยืนอยู่ด้านนอกซึ่งตอนนั้นคือทุกคนก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาว่า
จะมีการยื้อแย่งอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่ผมยืนในระยะใกล้
พอทางเราเห็นว่ามันไม่ดีแล้วก็เลยสั่งให้ทีมงานที่ล้อมไว้เนี่ยคือเข้าชาร์จเลย

จะฆ่าฆ่าตัวตายจริงเพียงแค่ว่า
คิดอะไรไม่ออกเกิดความกดดันมากแล้วคิดอะไรไม่ออก
แต่ถ้าเกิดได้มีการพูดคุยหรือได้มีการมีเพื่อนพูดคุยอย่างนี้

สุดท้ายแล้วญาติก็มารับตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะคะ
แต่ก็บอกว่าไม่อยากจะเป็นข่าวก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติม
แต่ตำรวจในพื้นที่ก็คุยกับทีมข่าวของเรานั่นแหละบอกว่าอืม
เนี่ยนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าสะพานพระรามแปดเป็นสถานที่ที่คนจะไปฆ่าตัวตาย
กระโดดสะพานกระโดดน้ำมาเยอะมากนะไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยอะ
ตำรวจก็เลยฝากบอกมานะคะว่าใครที่มีปัญหาอะไรค่อยคิด
ปรึกษาคนที่ไว้ใจ ทุกอย่างมีทางออกอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ